ค่ะไม่มีอะไรเข้าตาแต่ว่าความสวยมันกระแทกตา
เพราะว่าความสวยของคุณแม่อดีตโอ้โหนางเอก
คุณแม่ของพี่เอ๊ะอิสริยา
ใช้คำว่าคุณแม่พี่เอ๊ะนะยังคงสวยเสียในวัยห้าสิบแปดปี

ถามจริงทำยังไงคุณแม่ถึงสตาร์ฟความสวยไว้ได้ขนาดนี้

ผู้เรียบร้อยแสนหวานแสนดีเนี่ย

พร้อมกับไปดูความสวยของคุณแม่ใกล้ทำไมถึงสวยขนาดนี้คะ
ก็ออกกำลังกายนะคะพยายามทานอาหารดีอะไรอย่างนี้
ค่ะแบบเหมือนบำรุง คนจะบอกว่าอู้เนี่ยแม่สวยมากทำไมลูกสวยลูกสวยสู้แม่ไม่ได้แล้วเขาก็นึกว่าอุ้ยตายแล้วฉันพูดอะไรออกไปอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะ
ทำงานหนักแค่ไหนคุณแม่จะบอกว่าเราเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองให้แบบว่าให้ดี
ตั้งแต่เขาเข้าวงการเขาบอกแม่นะ
เขาบอกว่าแม่ลูกบอกตรงนะลูกอยากอยู่กับแม่
บอกเอ๊ะเอ๊ะแต่งงานเอ๊ะก็อยู่กับแม่ได้
ไม่ได้ถ้าแต่งงานลูกมีแฟนลูกก็ต้องไม่ได้อยู่กับแม่ตลอด
เราก็จะผูกพันใช่ค่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการใครแล้ว
แค่นี้เราโอเคแล้วถ้าเราเลือกได้นะวันนี้เราโอเคกับทุกวันนี้ค่ะ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
ไม่มีตอนไหนค่ะ ไม่มีตอนไหนที่ไม่โสด
คือเอาจริงนะคุณแม่ว่าสวยแล้วแต่พี่เอ๊ะเนี่ยสวยแบบไหนแบบนั้นเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม แต่ดิฉันตะลึงคุณแม่เขาจริงๆห้าสิบแปดแล้วเนาะตึงทุกสัดส่วนเลยตั้งแต่ตอนเราเห็นพี่เอเข้าวงการ
ตึงจริงแต่เราก็ตึงเหมือนกัน หูเนี่ย แหมว่าแล้วฉันต้องมามุกนี้ ค่ะ